ตำรวจออกหมายจับในเบนส์วัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปี
ที่ทำร้ายร่างกายคุณยายวัยหกสิบสองปี

ขณะที่ลูกชายของผู้ตายยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นาย
ภายในชุมชนเทพารักษ์จังหวัดขอนแก่น
เดินทางไปอัญเชิญดวงวิญญาณของมันดา
พระสงฆ์ให้ลูกชายจุดทูปสามสิบเก้าดอก
ปักลงจุดที่ร่างยายติ๋มนอนเสียชีวิต

ที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

นอกจากนี้นายนรดลได้สอบถามคนในชุมชน
ทราบว่าวันเกิดเหตุในเบ้นมาทวงถามเงิน

เนื่องจากในเบ้นไปขอเงินกับยายของตัวเอง
แต่ยายบอกว่าไม่มีให้เพราะยายติ๋มยืมไปหมดแล้ว

จนมีปากเสียงกันและเป็นปมเหตุ
ในการทำร้ายร่างกายจนยายติ๋มเสียชีวิต
เขายอมรับว่ารู้สึกโกรธและอยากแก้แค้นเป็นอย่างมาก
แต่พอมีข่าวว่าตำรวจเร่งติดตามคนร้าย
ดำเนินคดีก็ลดความโกรธลง
เพราะทำให้เชื่อมั่นว่ากฎหมายยังช่วยได้
ทีแรกผมแค้นมากเลยผมแค้น
คือยังไงผมขอให้แม่ผมเสร็จพิธีก่อน
ผมประกาศเลยประกาศแถวนี้
บอกเพื่อนบ้านคนที่ผู้ใหญ่ผมรัก
ที่ผมไปแจ้งความถ้าท่านไม่ยอมดำเนินคดีให้ผม
ท่านจะเอาคนดีหรือว่าคนเลวเท่านั้น
พี่เข้ามาถึงอย่างนี้ผมก็ชื่นใจ
จากที่ผมจะต้องล้างแค้นอะไรอะ
ผมลดละแล้วผมลดละ ให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายแล้ว

บอกกับทีมข่าวว่าเมื่อปีที่แล้ว
ลูกชายออกไปยืนรอรับพระที่ริมถนน

ขณะเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์

ตำรวจมารับตัวขึ้นรถไปแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
บอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าจะจับกลุ่มเยาวชนรายนี้ไม่ได้
ที่เป็นผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เล็กน้อย
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าเจอหลานก็อยากจะขอร้องให้มอบตัว
ส่วนเรื่องยายติ๋มเพิ่งรู้ว่าเสียชีวิตเมื่อวานนี้ก็ตกใจ
เพราะที่ผ่านมาก็สนิทสนมกันมาก
ก็เพิ่งรู้ ว่ายายติ๋มตายเมื่อวานนี้แหละ
ถ้าอยากฝากบอกเบ้นได้จะบอกอะไรแม่ยาย

ถ้าเห็นเขาเนอะ ยายจะขอร้องให้เขามอบตัว

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นระบุว่า
ล่าสุดสารจังหวัดขอนแก่นอนุมัติหมายจับนายเบ้นแล้ว
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะนี้พบตัวหมดแล้ว
พร้อมนำมาสอบสวนและกันเป็นพยาน

แต่ไม่ได้ร่วมลงมือทำร้ายผู้ตาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน